ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมิถุนความรัก
โสดจะมีคนเข้ามาใกล้หลงเสน่ห์
ทั้งคนมีอายุมากกว่าหรืออ่อนกว่าหลายปี
ทั้งที่เป็นโสดเป็นม่ายหรือมีคู่มีเจ้าของแล้ว
และคนมีคู่อยู่แล้วมีโอกาสเกิดปากเสีย
เถียงทะเลาะขัดใจกันเรื่องหึงหวง
สุขภาพควรระวังการอักเสบปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่าย
กระเพาะอาหารอักเสบเพราะทานอาหารรสจัด
หรือรับประทานอาหารไม่ตรงเวลา
และจะเกิดจากสภาพภูมิอากาศที่แปรปรวน
ทำให้ได้รับบาดเจ็บและทรัพย์สินเสียหาย
การเงินวิตกกังวลเกี่ยวกับรายจ่ายบ้าง
ส่วนใหญ่เป็นรายจ่ายในเชิงงานสังคม
การกุศล จิตอาสา และจ่ายเพื่อแสดงความยินดีกับลูกหลานบริวาร
การงานจะมองการงานอย่างเหนื่อยหน่ายไม่ค่อยคึกคัก
เป็นจังหวะเวลาที่จะเป็นตัวของตัวเองมีอิสระ
ส่วนบริวารจะนำข่าวดีหรือเรื่องน่ายินดีมาให้
และทำให้พลอยมีหน้ามีตาไปด้วย
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์